ไปดูภาพนะคะจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ที่บริเวณสี่แยกปากทางเข้าตลาดอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะคะ

มีรถบรรทุกจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่
มีรถจักรยานยนต์ขี่มาแล้วก็ขี่เลยรถบรรทุกไปตามคลิปภาพนะคะ
แล้วก็ไปจอดอยู่หน้ารถบรรทุก
ทีนี้แหละพอไฟเขียวนี่แหละ
รถบรรทุกอาจจะมองไม่เห็นรถจักรยานยนต์หรือไม่รู้ว่าประมาทหรือยังไง
อันนี้ก็แต่รถบรรทุกเขาก็ไม่ได้หนีนะ

แล้วก็ทับรถจักรยานยนต์แต่คนขี่รถจักรยานยนต์เขากระโดดหลบออกมาได้
รอดแบบบุดหวิดนะคะเนี่ยค่ะตามภาพนี้เลย

นี่ไงกระโดดออกมาทับรถไปเลย

คนขับรถบรรทุกก็ลงมาดูค่ะนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยนะคะครับ
ไปคุยกับคนที่เข้าไปช่วยเหลือในเหตุการณ์นี้ค่ะ
นางชวนพิษบุญเสิร์ชอายุห้าสิบปี
คือเธอบอกว่าเธอไม่ได้เห็นตอนจังหวะเกิดเหตุ
เห็นอีกทีตอนรถจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกเหยียบไปแล้ว
ก็ไปช่วยเก็บข้าวเก็บของที่กระจายเต็มถนนนะคะ
แล้วก็พาคนขี่รถจักรยานยนต์ไปนั่งพักในร้าน

เขากระโดดหลบมาได้ทันคนขี่รถจักรยานยนต์ตามคลิปอะค่ะ

เสียชีวิตไหมฮะตามที่ดู อ่าถ้าสมมุติว่าเคส เคส นี้ถ้าเขาจอดที่กลางกลางของรถอะ มันมันมันก็ก็หนักอยู่นะพูดถึงค่ะแต่แต่ดีที่แกแกจอดแกก็จอดชิดล้อฝั่งนี้เนาะ ตามที่ เห็นเนี่ย อืม

พอชนปุ๊บดีที่คนเขาออกมาอยู่ข้าง

ใช่ถ้าแกไปอีกหน่อยนึงก็คงไม่เหลือ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ตามที่เห็นในคลิปนะคะเป็นผู้หญิงนะคะ
นางราตรีคำพลอายุหกสิบแล้วค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยง

ขี่ไปทำธุระไปซื้อของใช้ในตลาด
ขากลับพอไปถึงแยกไฟแดงตลาดแก้งเคราะห์
เธอก็ขี่แซงรถบรรทุกสิบล้อที่จอดติดไฟแดงอยู่
จอดอยู่ด้านหน้ารถบรรทุกเพื่อรอสัญญาณไฟ
พอไฟเขียวปุ๊บรถบรรทุกออกตัวปั๊บ

ท้ายรถจักรยานยนต์แบบเต็ม

แต่ว่าตัวรถจักรยานยนต์ไปอยู่ใต้ท้องรถบรรทุก
ข้าวของที่ซื้อมาโอ้โหกระจัดกระจายนะคะ
บอกว่ายังดีที่เธอมีสติตั้งสติได้
แล้วกระโดดออกมาได้ทันเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะ
เออเห็นมันคือห่างไกลแท้กับรถคันนี้ก็เลยได้ขี่ออกไป ขี่ไปอยู่ข้างหน้ากันห่างไกลไกลอยู่เด้ ก็นึกว่าเพิ่นเห็นเจ้าของเนาะ
ก็นึกว่าเพิ่นเห็นเจ้าของพอไฟเขียวก็ออกไป

วันนี้พอดียายยายได้สติจังได๋บุยายเลย
เลยเห็นหันหลัง หันหลังวันนี้รถรถมันมาชนแล้วทีนี้
พอมาชนอ๋อรถจะมาชนกู

คือสติตอนนั้นสติตั้งสติได้อย่างมาก ๆ เลย
เราก็ว่าเราบ่เห็นมันนี่เราว่าเราเห็น

เราก็เลยเอ้าเราเลยเบิ่งกระจก

คนขับรถบรรทุกเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน

คือก็เลยไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดอะไรกัน
คนขับรถบรรทุกบอกว่าก็รับผิดชอบความเสียหายทุกอย่างนะคะ